ส่วนที่ชนบุรีมาดูเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
รถกระบะขับซิ่งมาเลยค่ะ
หลังจากนั้นเสียหลักสิคะทีนี้
แห่โค้งไปชนกับรถจักรยานที่สวน
รถจักรยานยนต์ที่สวนมาและรถเก๋งที่สวนมา
ไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถของรถเก๋งค่ะ

พุ่งเข้ามาแบบนี้เลยอะ

ถ้าเราดูจากกล้องแบบนี้ไม่เร็วมากเท่าไหร่

แล้ว ชนมอเตอร์ไซค์แล้วพุ่งตรงมาหารถเก่งคันนี้เลย
เต็มเลยเต็มตัวเองด้วยล่ะค่ะ
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนพานทองโคกขี้หนอนนะคะที่อำเภอพานทองชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพพานทองไปพร้อมกู้ภัยเลยนะคะเหตุการณ์นี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามราย
สภาพคุณมอเตอร์ไซค์คือแยกชิ้นส่วนเลยนะเนี่ย ขาดเลยนะ พังหมดเลย

ส่วนนางสาวเพียรยาสร้อยศิลป์อายุ สิบแปด ปี แฟนสาวซึ่งนั่งซ้อนท้ายมาศีรษะแตกแขนขวาหักมือซ้ายหัก
อาการสาหัสเหมือนกันตอนนี้สองคนอยู่ที่โรงพยาบาลพานทองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคนขับรถเก๋งที่รถกระบะเนี่ย
พุ่งมาหาชื่อวนายสัมพันธ์บาดเจ็บเล็กน้อย
คนนี้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ไม่ได้ไปส่งที่โรงพยาบาลต่อนะคะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีดำสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ห่างออกไปสิบห้าเมตรพบรถกระบะคันต้นเหตุค่ะสีดำ
นายสานิทโจมฟอยอายุสามสิบหกปีเป็นคนขับนะคะ
ห่างไปอีกสิบเมตรค่ะเจอรถเก๋งที่ถูกพุ่งมาชน
กล้องหน้ารถก็จับภาพไว้ได้ชัดเจนนะคะแต่ว่าด้านหน้าของรถก็พังเช่นเดียวกัน
ทีนี้สอบถามคนขับรถกระบะเป็นไง
คุณมันใช้คำว่าซากก็คือไม่ผิดนะนี่คือคนขับรถกระบะเหรอคะคุณ
คุณให้ทายให้ทายแบบนี้สภาพเมาใช่ไหม
เมาค่ะ ตา ปื้อ ดูตาดู หน้ายังจะ ยิ้มอีก
เนี่ยค่ะเมาเห็นไหมโบกมือไม่ไม่ไม่ไม่ให้รายละเอียดใดด้วยนะ
เมืองต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาในสานิทคนขับรถกระบะค่ะ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตรวจวัดแอลกอฮอล์แน่นอนค่ะเกินกฎหมายกำหนด

โชคดีแค่ไหนที่ไม่มีคนเสียชีวิตแต่โอ้โหค่ารักษาพยาบาลอีก
อะไรอีกอะมันมันไม่คุ้ม